มาดูความคืบหน้าคดีน้องจีน่ากันหน่อยนะคะ
หลังจากที่นายอาผะค่ะเขาให้การวกไปวนมา
ถามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม

นอกจากนี้มีการซัดทอดลูกเลี้ยงของตัวเอง
ลุงของน้องจีน่าแล้วก็ยายของน้องจีน่า
วันนี้ตำรวจมีการนำตัวคนที่เขาซัดทอดคนอื่นเนี่ย

นำตัวนายอาผะไปชี้จุดทั้งหมด สิบเอ็ด จุด
ว่าไม่ใช่การทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แต่ว่าไปชี้จุดแล้วก็บอกสิ
จุดนี้เจออะไรเธอทำอะไรตอนไหนอย่างไร
ซึ่งทั้งสิบเอ็ดจุดเอามารวมเป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้อะค่ะ
คือเขาพูดแบบแตกต่างกันไปหมดเลยเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ค่ะช่วงบ่ายนะคะศาล
เชียงใหม่อนุมัติหมายจับนายอาผะอาจ่อในสามข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีกักขังหน่วงเหนี่ยว
และหลบหนีเข้าเมืองนะคะ
จากเหตุการณ์ที่ลักพาตัวน้องจีน่าไป

ตำรวจชุดสืบสวนสพเชียงใหม่

ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามควบคุมตัวอาผะ
ไปชี้จุดสิบเอ็ดจุดตามคำให้การ

ไปหลายครั้งพูดก็ไม่ตรงกันสักครั้ง
เป็นต้นว่าครั้งแรกอ้างว่าขี่รถจักรยานยนต์
อุ้มน้องจีน่าใช้ผ้าขาวม้าผูกกับเอวตัวเอง
แล้วก็ไปจอดที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
จากนั้นอุ้มน้องจีน่าขึ้นไปไว้ที่ถ้ำ
เพื่อเอาไปบูชายันแก่เจ้าป่าเจ้าเขา

ส่วนคำให้การครั้งที่สองบอกว่า
หลังจากอุ้มน้องจีน่าขึ้นรถแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่ท้ายหมู่บ้าน
เอาจากสระน้ำท้ายหมู่บ้านเป็นเป็นถนนท้ายหมู่บ้านแล้ว
แล้วก็อุ้มน้องไปให้กับคนบงการ
ที่ยืนรออยู่ที่ไร่ข้าวโพดท้ายหมู่บ้าน

มันเหมือนเหมือนแต่เหมือนแต่ไม่เหมือน
มีคำว่าท้ายหมู่บ้านแต่คนละสถานที่นะคะ
โดยตำรวจใช้เวลาชี้จุด สิบเอ็ด จุดเนี่ยไม่นานนะคะ

แล้วก็นำตัวนายอาผะกลับไปสอบปากคำเพิ่มเติม

เดินทางไปดูชีวิตชาวบ้านห้วยฝักดาบ
หลังจากที่เรื่องร้ายในชุมชนผ่านไป

โดยเฉพาะเด็กออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วนะคะ
บางส่วนกลับไปทำไร่ทำสวน
กลุ่มแม่บ้านจับกลุ่มคุยกัน
เช่นเดียวกับเด็กพากันออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน

หลังจากที่หลายวันก่อนคนในหมู่บ้านตกใจกับและหวัด
กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจีน่า
จนทำให้เด็กถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้าน
ส่วนชาวบ้านหลายคนทิ้งงานจากไร่จากสวน
พากันไปช่วยระดมค้นหาน้องจีน่า

แต่ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะคะ
นายสมบัติจะวะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบค่ะ

ชาวบ้านมีความสุขที่ได้กลับมาทำมาหากิน
ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานใกล้ชิดมากขึ้น
หลังจากนี้ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
จะจัดเวรยามออกตรวจตราในหมู่บ้านหลังสามทุ่ม
ป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอย
สร้างความอบอุ่นใจและความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านค่ะ
ที่จะได้ปัญหามันจะได้จบไปนะครับเนาะเราจะด้าน
ชาวบ้านจะได้ทำมาหากินตามปกติ
มีความระมัดระวังอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
อาจจะต้องมีครับตั้งแต่นักวันนี้ไปมันต้องดูแลลูกหลานตัวเอง
แล้วก็ ลูกหลานในชุมชนให้มากดีให้มากขึ้นก็เดิมครับ
ในวันนี้เองนะคะตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ได้เรียกตัวคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่าเป็นลักษณะของพยาน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
ก็คือการเรียกตัวของนางนาธีเป็นเมียของนายอาผะ

เมื่อมาถึงตำรวจพาเข้าห้องสอบสวนทันที
ขณะที่ในห้องสอบสวนเองก็ยังพบว่ามีนายนาคาจู

ถูกสอบเครียดอยู่ในห้อง

ขณะที่นายจบูสือจะลอลุงของน้องจีน่านางนาคะ ยาย
นายจะจือหรือสิทธิพงศ์จะงะตาเลี้ยง

จากการสอบเครียดนานสามวัน
หลังจากที่นายอาผะเขาซัดทอดไปนะคะ

นุมัติศาลหมายจับ อนุมัติหมายสารจังหวัดเชียงใหม่
ค้นบ้านของนายนาคะยายของน้องจีน่า
เมื่อวันที่สิบกันยายนหาหลักฐาน
มีรายงานว่าญาติของน้องจีน่ากลุ่มนี้ให้การเป็นประโยชน์ค่ะ

ตอนนี้ตั้งประเด็นหลักในการคลี่ปมคือ
ยาเสพติดและขบวนการค้ามนุษย์
ซึ่งมีผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจแล้วตำรวจบอกตอนนี้
อยู่ระหว่างการรอผลนิติวิทยาศาสตร์คาดว่าจะออกภายในสัปดาห์หน้า
เพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนคดีเอาสัปดาห์หน้า
น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคดีนี้ค่ะ
ก็อยากให้ได้บทสรุปโดยเร็วเนาะ ไม่ยืดเยื้อเกินไปนะคะ อืม งงนะ